เริ่มต้นจากผมไอครับ ครับ ไอเฉยใช่ครับ
แล้วเขาก็ให้ผมไปตรวจผมก็ไปตรวจตามโรงพยาบาลตามที่ต่าง

โรงพยาบาลแรกก็คือให้ใบรับรองแพทย์ว่าเป็นแค่ภูมิแพ้ฝุ่น

เอ็กซเรย์ปอดก็ปกติดีไม่มีอะไร

ตรวจปกติดีไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ส่งเชื้อไปตรวจที่ รามาธิบดีอีก
ผลก็กลับมาก็คือปกติดีไม่มีเชื้อโควิด

ครับ แล้วตรงที่ที่ผมอยู่ก็มีการก่อสร้างเอ่ยอะไรเอ่ยสารพัดฝุ่นเยอะ คือตัวพี่เองเป็นคนแพ้ง่ายไหม ไม่อะครับ
ผมแข็งแรงดีครับ ใช่คือช่วงนี้ฝุ่นเยอะหน่อยอะไรเยอะหน่อยก็ไอใช่ครับ แต่แค่เรามีปัญหาเรื่องแล้วทีนี้ทางทางบริษัทเขาแจ้งเรายังไงครับ ไม่เออผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่บริษัทครับอ่าผมอยู่บ้าน ทั่วไปแล้ว
จ้างอิสระครับครับผมก็คือผลออกมาไม่มีอะไรเขาก็สั่งกักตัวผมก็กักตัวตามปก
กักตัวในที่นี้ของคนอื่นคืออาจจะแบบ
ออกไปซื้อข้าวกินได้กลับมาอยู่กินที่บ้านห้ามไปเที่ยวต่างจังหวัดห้ามไปไหน
แต่กับตัวของผมคือผมอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบขนาดสี่คูณสี่เมตร
กับลูกชายผมสองคนและให้ผมปิดทั้งประตูทั้งหน้าต่าง
ให้อยู่แต่ในนั้นออกมาได้แค่เข้าห้องน้ำล้างมือล้างจานกับข้าวเพื่อนร่วมงานจะเป็นคนหามาให้
บางทีกับข้าวเย็นผมก็ไปเวฟกินบ้างอะไรบ้างก็ปกติครับ
ก็ทำหลายอย่างครับไม่เจาะจงได้ไหมครับ รับจ้าง อ่ารับจ้างอิสระทั่วไป
ครับผม แล้วคือเรามีอาการ มีแค่ไอครับ แล้วคือเจ้านายก็เลยให้เรากักตัว
ใช่ครับหลังจากผลตรวจออกมาแล้วนะครับว่าไม่ได้มีโรคอะไรไม่ได้ไอ
ไม่ได้เป็นอะไรเลยก็ให้เรากักตัว ครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆเขาถึงมีคำสั่งให้เราออก
ก็คือเขาบอกว่าเราฝ่าฝืนคือเราออกมาใช้ไมโครเวฟ กักตัว ใช่ กักตัวคือให้ผมอยู่แต่ในห้อง
ให้ผมออกมาได้คือมาล้างจานมาเข้าห้องน้ำมาสูบบุหรี่ได้แค่นั้นครับ
ก็คือผมก็ออกมาชงกาแฟกินทุกเช้าปกติและชงกาแฟก็ต้องใช้น้ำร้อนจากไมโครเวฟ
เขาก็บอกเองว่าชงกาแฟได้แต่ต้องเอาไปนั่งกินในห้องนะห้ามนั่งกินข้างนอกครับ
และเหตุผลที่ให้ออกนี่คือฝ่าฝืน ฝ่าฝืนคำสั่งด้วยการที่เราออกไป ฝ่าฝืนคำสั่งครับ
ก็คือมันก็คือตอนนั้นก็คือตอนทุ่มหนึ่งแล้วไม่มีใครแล้ว
แต่มีคนมาแอบถ่ายรูปผมเอาไปฟ้องก็แค่นั้นเองครับ
ค่อยว่ากันนะครับผมก็ต้องเลี้ยงลูกผม
ผมก็ต้องเลี้ยงต่อไปงานการเดี๋ยวก็ค่อยเริ่มกันใหม่ได้
แบบนี้มันก็ช่วยไม่ได้ครับ
ผลอะไรก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าผมไม่เป็น
แต่ทุกคนแอนตี้ผมบูลลี่ผม

ก็ต้องยอมลำบากหน่อย

สู้ครับ พูดถึงภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมหาศาลถ้าเทียบกับสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญหลังจากนี้ ก็นึกถึงลูกอะครับ ว่ายังไงก็ต้องเลี้ยงดูเขา ครับ
ไม่มีครับ ต้องดิ้นครับต่อไปครับ
และในช่วงนี้ด้วยคงหางานยากหน่อย
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบอย่างเงี้ย ก็คงต้องพักไว้ก่อน อะเราคิดไหมพี่เราจะไปทำอะไรเราจะไปอะไรยังไงต่อ โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยครับ ยังคิดไม่ออก ก็คงต้องตั้งหลักสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากันใหม่ ผู้ชายนี่ถือว่าเป็นกำลังใจเลยไหมพี่ เห็นหน้า
เขาก็สู้อะครับ เพราะเราอยู่ด้วยกันมาตลอดระหว่างที่กักตัวเราก็อยู่ด้วยกัน
แต่ลูกผมสามารถออกไปข้างนอกได้ออกไปซื้อของเซเว่นได้
ไปนอกบ้านได้ปกติ แต่เขากลัวผมแต่เขาไม่ได้กลัวลูกผม
ทั้งที่กินน้ำขวดเดียวกันกินนอนอยู่ด้วยกัน ทุกสิ่งอย่าง